มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ

เบลคณิตถาแล้วก็ห้วยไร่นี่แต่งงานกันไปรอบสอง
หลายคนรอว่าจะแต่งรอบสามตามสัญญาเมื่อไหร่นะคะ
รวมไปถึงเรื่องงานแสดงที่น้องเบลตอนนี้เนี่ยมีคนมาติดต่อเยอะมาก
แต่สามีอย่างพี่ก้องยังหวงอยู่นะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของโครงการเพื่อสังคม
ที่ทั้งคู่ตั้งใจจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องจะมีอีกตอนไหน
เดี๋ยวเรามาฟังคู่รักแห่งยุคเขาเปิดใจกันค่ะ
ผูกข้อไม้ข้อมือซื้อดอกครับบ่แม่นแต่งมาใส่สุดใส่หยังแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแต่งภาษาอีสานนั่นแหละครับ งานเพื่อสังคมสิเฮ็ดอีหยังต่อบ่ค่ะ รองเท้าเตะบ่ใส่เกิบ อ่าเดือนหน้า รองเท้าเตะบ่ใส่เกิบเรียบร้อยไปแล้วครับ คือผมสิจัดแลนจัดแลนเดินวิ่งปั่นขึ้นอยู่สกลนะครับอยู่ชัยภูมิมานี่ครับ
ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลชายภูมิกับโรงพยาบาลคอนศาลครับ
ถึงมือที่ทุกอย่างมันลงตัวขออนุญาตพี่ครับ
ซอยซอยประชาสัมพันธ์ในน้ำพอง
ช่วงนี้เราก็เห็นคนในวงการบันเทิงของเรานะคะ
หันมาทำอะไรดีให้กับสังคมเยอะแยะมากมาย
กล้องห้วยไร่ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่อายในการที่จะออกมาทำความดี
เขาบอกว่าเขายึดพี่ตูนเป็นไอดอลในเรื่องนี้เลย
ล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี่ยพี่ก้องเขาเปิดเตะฟุตบอลการกุศลขึ้นมา

ในพื้นที่ ใช่แล้วนะคะ เดินตามรอยพี่ตูนด้วย
ก็ติดตามกิจกรรมดีๆของพี่ก้องกันต่อไปได้นะ